วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะลุ้นไปกับเราอย่างแน่นอน

ช้างป่าแม่ลูกสองตัวลูกอายุแค่สักสามเดือน
ออกจากพื้นที่แถวแถวตำบลสริกานครนายก

อยู่ดีตัวลูกตกท่ออย่างนี้ฮะ

แม่ก็เฝ้าด้วยความกระวนกระวายใจแบบนี้ค่ะ

พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งข่าว

เขาพยายามจะหาทางช่วยลูกเขา

ใช่ค่ะลูกช้างก็ร้องค่ะ

ดูจนเสร็จภารกิจเลยว่าจะเป็นยังไง
นี่อันนี้ภาพตรงที่ตกลงไปนะ
เมื่อสักครู่เนี้ยก็คือแม่ช้างเห็นไหมฮะ

เพราะว่าแม่ช้างเขาเขาเฝ้าระวังของเขา

ต้องเข้าไปด้านในนะที่มีลูกกงขวามือ
ก็แม่ช้างมาขวางเอาไว้ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้

ชนัญญากาญจนสาขา ท่านเป็นสัต
วแพทย์ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ยังไงเราต้องต้องเคลียร์ตรงแม่ช้างก่อน

แล้วก็ช่วยลูกช้างขึ้นมาจากบ่อไงคะ

แล้วไปทำแนวกันแนวกั้นไว้
เพราะว่าเสียงของแม่ช้างลูกช้างเนี่ย
เดี๋ยวไปเรียกเพื่อนช้างจากในป่าออกมาด้วย

ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ช้างส่งเสียงร้องตลอดเวลานะคะ
อุ๋ยสัตวแพทย์บอกว่าเป็นการส่งเสียงเรียก

แต่แพทย์เขาต้องการจะไปช่วยลูกช้างนี่ฮะยาซึมนะฮะ
คุณหมอก็ขึ้นท้ายรถกระบะไปยิงใส่เลย

แต่ว่าตอนนั้นเขายังเหมือนเขารู้สึกเจ็บไง
โอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องเนี่ยรีบขับรถรีบวิ่งกันค่ะ
นี่เห็นไหมฮะแล้วสักพักเขาก็ย้อนกลับไป
เจ้าหน้าที่ก็ยิงใส่ไปหลายดอกอยู่เหมือนกันนะ
สุดท้ายนี่ด้วยสัญชาติยานของความเป็นแม่
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนเขาเดินเข้ามาที่ปากปากท่อตรงนี้นะ
คือย้อนกลับไปหาลูกตัวเองค่ะ
แล้วไปสลบอยู่ที่ปากท่อ
คือหัวทิ้มลงไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วนิ่งไปแบบนั้น
เอาขอดูที่ปากท่อที่แม่ช้างไปสลบอยู่หน่อย
แล้วหัวทิ้มปักลงไปอะ ลูกช้างเห็นนี่แบบ
พุ่งเข้ามาดูดนมเลยนะฮะ
คงจะหิว ดูดนมในขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดสินใจ ใช่ค่ะ
เอาเครนเนี่ยมายกแม่ช้างขึ้น เพราะกลัวแม่ช้างจะร่วงตกไปอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหไปทับลูกช้างข้างล่างนี้ยุ่งเลยนะ ค่ะ
นี่เห็นไหมนี่ระหว่างที่เอาเครนมาพยายามจะยกเมื่อกี้
อ้าวอันนี้จะเอาขึ้นแล้ว

ตอนที่ลูกช้างกำลังดูดนมอยู่ในท่อเนี่ย

นี่พอขึ้นมาได้เหมือนแม่ช้างหัวใจหยุดเต้นค่ะ
สัตวแพทย์ตะโกนบอกที่คนขึ้นไปขยมคือไปปั๊มหัวใจ
แล้วก็ต้องพยายามช่วยกันดึงช่วยกันดันแม่ช้างขึ้นใช่ไหม ค่ะ

คือข่าวนี้ต้องให้คุณผู้ชมดูภาพแบบต่อเนื่อง ใช่
ทุกระยะไปเรื่อยมันคือความลุ้นจริงค่ะพี่อุ๋ยค่ะ

เอาเดี๋ยวขอดูตอนที่ เอาแม่ช้างขึ้นมาได้ก่อน

แต่ตอนลูกช้างขึ้นก็ลุ้นพี่อุ๋ยนี่

พอเอาแม่ช้างขึ้นมาได้เนี่ยแม่ช้างสลบไปแล้ว

แล้วพอคุณหมอโบไปดูเนี่ยพบว่าเหมือนกับจะไม่หายใจ

เพราะโดนยาซึมเข้าไป หลายดอก ก็เลยต้องช่วยกันปั๊มหัวใจช้าง มี หมอโบบอก ใจหยุดเต้นอะ
คลิปตอนปั๊มหัวใจช้างไหม แม่ช้างนี่ เอาฟังเสียงหน่อยขอเสียงดังนี่ค่ะ
ที่ได้ยินเสียงร้องนี่คือเสียงลูกช้างนะฮะ ค่ะ
และอีกฝั่งนึง เขาก็เอาดินมาถมเพื่อเป็นทางให้ลูกช้างขึ้นจากท่อ
แล้วเดี๋ยวดูตอนที่ลูกช้างขึ้นไปได้

ทุกคนโล่งใจแล้วพุ่งไปหาแม่เลยนะคะ
เนี่ยดูสังเกตนะคะนี่ไปที่นมแม่
ขึ้นไปขยมคือจะไปปั๊มหัวใจแม่นะคะ

แล้วเดี๋ยวดูว่าแม่เขาจะฟื้นไหม

จังหวะที่ฟื้นขึ้นมาทุกคนดีใจแต่ก็ต้องพุ่งหนีค่ะ
นี่นี่ค่ะนี่

ออกก่อนออกก่อน

สุดท้ายเนี่ยแม่ช้างกับลูกช้าง
ก็ยืนอยู่แถวนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ
เป็นพื้นที่รีสอร์ทของตะมนต์สาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เจ้าหน้าที่ก็ดูลาดเหลาสังเกตการณ์อยู่
ก่อนที่เขาจะพากันเดินเข้าป่าไป

คือถ้าสังเกตตรงนี้เนี่ย หางยังไม่แกว่ง
หูยังไม่ค่อยสะบัดเท่าไหร่งวงยังแข็งอยู่แม่ช้างนะ
แสดงว่ายังเครียดและยังระวังอยู่

เจ้าหน้าที่ก็รอจนเขาสักพักเขาก็จะเดินเข้าไป
ซึ่งต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ ชื่นชมสัตวแพทย์และทุกคนที่เข้าไปช่วยนะคะ
อุปสรรคเยอะมากอย่างที่เห็นในภาพไหนจะฝนตกไหนจะอันตราย

ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่มีชาวบ้านไปเจอแล้วก็แจ้งหน่วยงานต่างมาช่วย
เดี๋ยวลองลองฟังเสียงตั้งแต่ตอนแรกที่เรามีอยู่อีกสักครั้งหนึ่ง
ย้อนไปดูเหตุการณ์อีกสักนิดนึง
อดหน้ากุลลาเหมาะและเผย้อน

ซี พี อาร์ หน่อยเร็ว
ระวังหัว
ป๊อปครับ

ถอยถอยถอยถอย วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง
ใช้ความว่าหนักที่กดลงไป
กระโดดพรวดเลยเมื่อกี้นี้สุดยอด อันนี้อันนี้เขาเพลียยาอยู่
โชคดีไอ้หนู

นี่คุณหมอโบร้องไห้
เลยนะฮะ นี่ท่านผู้ชมหลาย ค่ะ

ข่าวนี้คุณผู้ชมทุกท่าน

ที่พื้นที่แถวตะบนสริกาอำเภอเมืองนครนายกมาเลย

ลุงหมูสาริกานะฮะเป็นประธานชมรมคนรักสัตว์ป่า
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือช้างป่าแม่ลูกคู่นี้ลงมาหากินด้านล่าง
เนื่องจากประชากรช้างในป่าเนี่ยเพิ่มขึ้นอาคารบนเขาเนี่ยมันน้อยลง
เขาก็ลงมาหากินด้านล่างเขาอบพยพมาจากเขาใหญ่กันนะ
มาถึงพื้นที่สาริกานครนายกนะ ซึ่งตอนนี้ก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก

แล้ว นักข่าวถามลุงหมูสาลิกาเอ๊ะเขาชื่ออะไรกันเนี่ย ลุงหมูบอกยังไม่มีชื่อหรอกเขาเพิ่งอพยพจากเขาใหญ่มา จาก ทางฝั่งโคราชมาถึงนี่นครนายกตรงนี้ ครับ ใช่ค่ะ อืมใช่ มาหาอะไรกิน ค่ะ โอ้โหคราวนี้มันหลากหลายอารมณ์จริงๆนะคะ ทั้งลุ้นเอาใจช่วยแม่ช้างกับลูกช้าง เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่แล้วมันก็ตื้นตันใจด้วยแต่ ครับ